ว่าจ๊ะอาสยามจะไม่ทนนะคะเรื่องนี้ต้องถึงคุณตำรวจอย่างแน่นอน
เพราะว่าเจอโรคจิตมาป่วนอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมคราวนี้ถึงขั้นที่โทรศัพท์มาขอมีอะไรด้วย
งานนี้จะเตรียมเลยค่ะเตรียมตัวแฉเลยอัดคลิปบทสนทนาเอาไว้หมด
แล้วก็นำมาโพสต์แฉให้แฟนได้รับรู้ถึงพฤติกรรมเสื่อมไปฟังจ๊ะตอบกลับแบบแสบๆกันหน่อยค่ะ
คุณโทรหาใครคะ ไม่ได้ดูชื่อ อ้าวโทรมาไม่รู้โทรหาจ๊ะใช่ไหมคะ
ติดต่อจ๊ะเรื่องอะไรนะ ติดต่อเรื่องอะไรคะคุณพี่ไม่ทันแล้วคุณพี่ไม่ต้องแอป
ลดคุณพี่ เบอร์คุณพี่ลงทะเบียนซิมใช่ไหมคะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวเราแจ้งทาง ดี เอส ไอ เช็คเบอร์ได้เลยว่าคุณพี่อยู่ที่ไหน
ทำงานอะไร นะคะ เราจะได้เจอกันที่โรงพักค่ะคุณพี่
อืม เอาเบอร์ น้องจ๊ะมาจากไหนเนี่ย เออต้องโดนอย่างนี้นั่นน่ะสิ
ผู้จัดการของจ๊ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นจ๊ะถึงได้ปรี๊ดแตกขนาดนี้
ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคุณเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะคะแต่ว่าน้องจ๊ะเจอโรคจิต
และบุคคลปริศนาป่วนมาแล้วหลายต่อหลายครั้งส่วนที่จ้าบอกว่าเช็คเบอร์แล้ว
รู้ตัวแล้วว่าเป็นใครจริงก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
แต่ถ้าคุกคามกันหนักกว่านี้ก็แบบที่จะพูดเลยค่ะเจอกันที่โรงพักอย่างแน่นอน
นอกจากนี้ยังฝากบันเทิงไทยรัฐนะคะเป็นกระบอกเสียงให้หน่อย
ว่าส่วนใหญ่ที่โทรกันมาส่งรูปของลับกันไม่ถึงจ๊ะนะคะ
เพราะเบอร์จากไอจีเป็นเบอร์ผู้จัดการเพราะฉะนั้นเลิกส่งกันมาได้แล้วค่ะ
นี่ก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าจ๊ะต้องเจออะไรแบบนี้บ่อยนะคะคุณผู้ชมโอ้โห
คนเดี๋ยวนี้เนี่ยนะพอโซเชียลเนี่ยปิดกั้นปิดบังหน้าตาก็เผยท่าแท้ออกมาให้เห็นแบบนี้
แต่ก็นี่แหละโดนแฉกันไปตามระเบียบ ใช่ค่ะแต่ก็อยากให้จ๊ะไม่ยอมเรื่องนี้ง่าย
นะจะได้เป็นกรณีตัวอย่างไปหน่อยบทลงโทษควรได้รับกับคนที่คิดอะไรไม่ดีแบบนี้นะคะ